คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่มหาสารคามค่ะ
คือมีชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจ
บอกว่ามีคนไปลักลอบเล่นการพนัน
เล่นการพนันอย่างเดียวไม่พอไปแอบจุดบ้างไฟกัน
จะบอกว่าแอบก็คงไม่แอบจุดกันริมทาง

เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงค่ะ
กรรมการโต๊ะกรรมการ
จับเลยครับจับเลย
จับเลย จับเข้ามา เข้ามาครับเข้ามา จีวรบิน

มีการแอบจุดบ้างไฟมีการลักลอบเล่นการพนัน
อย่างที่ดิฉันถามคุณผู้ชมว่าเอ๊ะดิฉันจะใช้คำว่าแอบดีไหม

เขามาเล่นพนันเรื่องจุดบ้างไฟพนันบ้างไฟกันอะ
หนีกันแบบโอ้โหวิ่งกันสุดลูกหูลูกตาค่ะ

ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วรถก็จอดกันเพียบเลย
คนก็ไปรวมตัวกันเพียบแบบนี้นะคะ
กลางทุ่งนาบ้านสะแคน
ตำบลราชพัฒนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม

หลวงพ่อท่านก็วิ่งไปด้วยคือบ้างก็หนีทัน

บ้างก็หนีไม่ทันเจ้าหน้าที่ก็บอกอย่าไปอย่าไปหยุดหยุดหยุด
ไม่มีใครฟังเนาะก็หนีกันหมดเลยนะคะ

สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ย
พนันก็วิ่งหนีกันตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
มีพระอยู่สักประมาณสิบรูปได้ค่ะ
สุดท้ายที่มีเป็นร้อยจับได้แค่สิบเอ็ด
และหนึ่งในนั้นคือพระนะคะ
พระหนึ่งรูปค่ะที่จับได้
ของกลางมีบ้างไฟสิบเอ็ดบ้าง

และเงินสดหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
และจุดปล่อยบ้างไฟขึ้นสู่อากาศโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหามั่วสุมฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
นำตัวส่งตำรวจสพราชเจริญ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อค่ะ
คือถ้าลักลอบเล่นไพ่เล่นไฮโลนี่ยังพอเข้าใจนะ
นี่เป็นพนันบ้างไฟแล้วเสียงดัง
ก็เลยจะบอกว่าแอบเล่นมันก็คงไม่ได้เพราะเสียงมันคงดังมากจริง
คือถ้าไม่รู้จะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถ้าไม่รู้นะเนี่ย
พนันบ้างไฟกันอย่างนี้คือมันต้องยิงขึ้นไป
แล้วก็พนันกันว่าโอ้โหใครไปไกลกว่ากัน

เราไปรวมตัวกันเป็นร้อยคนจริง